รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไป
จันทร์นะครับ หกสิบ นาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับวาไรตี้ในค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมเองลองฟังแล้วก็ลองคิดตามว่าเรื่องพวกนี้ในโลกนี้มันยังมีจริงๆอีกเหรอ นี่ไงนะฮะเรื่องราวไม่เชื่อลบหลู่ของเราในวันนี้นะครับ
เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับนักร้องลูกทุ่งสาวขวัญใจหนุ่มๆนะครับ
โด่งดังมาจากฉายาคันหูนะครับ
แต่ปีที่ผ่านมานะฮะเธอโดนอาถรรพ์คุณพระดำ
เรียกว่าโดนจัดไปสักชุดใหญ่เลยนะฮะ
ทั้งเลือดออกจมูกรถตู้ที่เธอนั่งเนี่ยพลิกคว่ำ
แถมอยู่ๆเนี่ยนะฮะสุนัขที่เธอรักมากเนี่ยก็มาเสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุด้วย
ยังไม่พอเท่านั้นนะฮะคุณพ่อก็มาป่วยหนักจากโรคสะเก็ดเงิน
แต่ที่หนักที่สุดเธอโดนทักว่าถูกทำของใส่แบบกะเอาให้ตายเลย
ซึ่งวันนี้เธอจะมาเปิดใจให้เราฟังแบบเต็ม
รวมถึงเรื่องมูเตรูที่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า
คนอายุยี่สิบต้นอย่างจ๊ะอาสยามแล้วก็พี่สาวของเขาเนี่ย

จะเชื่อว่าเฮ้ยไอ้สิ่งเหล่านี้มีจริง

เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับไปพบกันทั้งสองท่านเลย

เป็นพี่น้องกันอายุห่างกันกี่ปีนี่

ก็ไปไหนไปกันไปช่วยกันดูแลตลอด

คือดูแล้วไม่น่าจะเชื่อว่าชอบมูเตรูอะ

ที่บ้านหนูมีสี่หิ้งแยกกัน

พระก็หิ้งหนึ่งแล้วก็มาพระพิคเนต

แล้วก็มามียันกึ่งผีกึ่งเทพอะไรอย่างนี้

วันหนึ่งไหว้พระก็คงจะหมดวันแล้วมั้งฮะ

เห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองคนเนี่ย
พาคุณสองคนเนี่ยไปฝากเป็นลูกพ่อแก่

ใช่ค่ะเพราะว่าที่บ้านเป็นลิเก
แล้วตอนที่แม่ท้องจ๊ะอะไรอย่างนี้

เขามีความเชื่อเรื่องพวกนี้มากเลยนะฮะ

แล้วเวลาไปดูดวงเขาก็เลยให้รับขันมา
พอรับขันตั้งแต่รับขันนะพี่มีเหตุการณ์ที่แบบ

คือพ่อแก่เนี่ยเรามีความเชื่ออยู่แล้ว

แต่ปีนั้นอะ ไหว้ครูแต่ไหว้เล็ก

สักพักแม่ก็บอกว่าเฮ้ยจง

เราก็เลยสวดต่ออะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่ง
แม่ก็นั่งแบบง่อมแบบคนแก่เลย
แล้วเสียงแบบ ร้องไห้อะ ใช่ค่ะ ตัวงอเลย

เป็นคนแก่เสียงคนแก่ไปเลย แล้วพ่อก็เลย อืม

เขาบอกว่าใช่ดีใจตื้นตันใจ

พ่อแก่ขอให้เพลงหนูดัง

หนูจะเอาลิเกมาเล่นให้แล้วจัดงานใหญ่

งานหนูเยอะมากและค่าตัวหนูก็เพิ่มขึ้น

หนูเลยจัดเป็นไหว้ครูใหญ่
เมื่อปีก่อนหน้านู้นนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็จัดอีก

คือพ่อแก่เนี่ยเป็นอะไรที่เราผูกพันมาตั้งนานแล้วพี่

เราเครียดอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่พูดกับพ่อแม่เลย

หนูก็ไม่บอกใครคือเราเครียดอะ

แม่ก็เดินเป็นคนแก่แบบคนแก่เลยอะ
คือแบบเดินง่อมมาแล้วแบบมากอดหนู

แม่คุณเนี่ยไม่ได้โดนพ่อแก่เข้าแค่ครั้งเดียว

ไหว้ครูอะ แม่หนูจะต้องเดินกลับบ้าน อืม

คือรับขันน่าจะเป็นการเปิดทางไหมคะ

เมื่อก่อนเนี่ยบ้านหลังเล็กบ้านหลังเก่าอะนะคะ

และคนข้างบ้านที่เขาแบบมาทำเสาอากาศเนี่ย

แม่ก็เลยบอกว่าให้ไหว้ขอขมาก่อน

จนแม่ต้องไปจุดทูปขอถึงได้ลงได้
นี่คุณพระดำผมเคยไปบ้านคุณตอนนั้นจำได้ใช่ไหม

คือผมงงมากคุณพระดำคือผมไปถ่ายถ่ายถ่ายรายการแล้วปรากฏว่า
ผมก็หันกลับไปอย่างเงี้ย แล้วมันมีคนแก่คนนึงนั่งอยู่อะ

แต่เป็นคนแก่แน่หัวขาวแบบ นั่งอยู่อะผมยังมาถาม
ใครเนี่ย แล้วบอกไม่มีแต่คือตอนนั้นรู้เลยใช่ไหมพอพี่ถาม

แสดงว่าบ้านหนูเนี่ยมีคนเห็นพ่อแก่ของหนูเป็นประจำ
เห็นบ่อยเวลามีคนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคือพี่มีเรื่องจะเล่าที่แบบว่าเกี่ยวกับพ่อแก่

แต่หนูเป็นคนที่แบบไม่ใส่ใจเรื่องในบ้าน
พ่อแก่พระอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อจะปฏิบัติตลอด
เราก็แบบว่าเฮ้ยที่นู่นดีเราก็จะไปที่นี่ดีเราก็จะไป
เราจะไม่ใส่ใจในบ้านเลย ตอนนั้นกำลังจะเข้าอาสยาม

ขับมาอยู่ดีๆคนมาชนตูดแบบชนอย่างแรงเงี้ย
คือเราก็เลยแบบว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงเลย

มีสารวัตรท่านหนึ่งชื่อสารวัตรออส

พ่อ คุณพ่อบอกว่าสารวัตรมาตอนนี้ดีเลย

สารวัตรก็เลยขอเบอร์หนูโทรมาหาหนู

คือเป็นหมอดูค่ะที่แม่นมาก

อยู่ไหนวัดหนามแดง สมุทรปราการเขาไม่ได้อยู่ที่วัดหนามแดงเป็นคนที่

หนูเดินเข้าไปในบ้านปุ๊บเขาขับรถมาเลย

ของดีที่บ้านมีอะ มึงไม่เคยดูแลเลย

อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แค่ยกมือไหว้แต่ไม่ได้ดูแล

เราคิดว่าเฮ้ยที่นู่นดีที่นี่ดีเราไปลงนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยบอกว่าสิ่งที่หนูไปลงนะมา

เขาก็พูดเลยนะว่าสถานที่นั้นเขารู้เลย
ณที่นั่นคือณลุ่มหลงณโลกี